สวัสดีครับหมอไก่ครับ
น่ารักสดใสเหมือนเดิมมาเจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์
หมอไก่คะจะมีราศีอะไรที่มันตรงกับคุณชนะ

ต้องมาดูกัน นะคะ อ่านะคะมาดูก่อนเลยนะคะว่าราศีไหนที่แบบว่า ดีเลยค่ะ
การงานดีนะคะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะ คะ อ่า ว้า ว
ก็คือชาวราศีมีนนั่นเอง
ใช่ค่ะชาวราศรีมีนเรียกว่าโอ้โหเป็นช้างเผือกในที่ทำงานเลยก็ว่าได้
การงานเนี่ยโอ้โหโดดเด่นอย่างมาก
การงานเขาเรียกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง
ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยชาวราศรีมีนเป็นราศีที่เงียบมาก
เงียบสงบศูนย์เดซิเบล ไม่มีอะไรเลย คือ
อาจจะไม่ค่อยได้มีใครมองเห็นทำดีแล้วก็ไม่ได้ดีว่างั้นเถอะ

ใช่เลยค่ะเขาเรียกว่าทำดีแบบปิดทองหลังพระ
เมื่อก่อนขยันเท่าไหร่ก็ได้ผลลัพธ์เท่าเดิม
ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเงียบมากเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าพิจารณาที่พื้นดวงของชาวราศีมีนเนี่ย
ริงเนี่ยเขาเป็นพวกประเภทคมในฝักนะ
เขาเป็นพวกฉลาดแต่ว่าไม่ค่อยอวดตัว
ไม่ค่อยอวดภูมิออกมาว่าเขารู้

ใช่เขามีของอยู่นะคะแต่ว่าเขาไม่ค่อยพูดออกมา
ไม่ค่อยแสดงออกเขาเรียกว่าเป็นเสือซุ่ม
เพราะว่าพื้นฐานดวงของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าพระอาทิตย์ตกน้ำ

พระอาทิตย์ตกน้ำหมายถึงว่าดวงอาทิตย์ในดวงของเขา
มันเข้าราศีธาตุน้ำนะคะ
คนที่เป็นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอ่านนิสัยยาก
คนที่อยู่ใกล้ก็มองไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่
ใช่ค่ะเขาอาจจะทำตัวเหมือนไร้สาระ
แต่ว่าจริงแล้วทุกการกระทำของเขา

เขาทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของตัวเขาเองหมด

จากที่เป็นเสือซุ่มอยู่ดีเงียบอยู่ดี
กลับดวงรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาได้

ดาวพระรหัสเข้าดาพระหมายถึงว่าโอ้โหการงานดี
แล้วการงานให้ผลตอบแทนที่ดีมาก
ใช่ค่ะก็คือเขาเรียกว่าโอ้โหอุปสรรคอะไรเนี่ยไม่มีเลย

แต่ว่าชาวราศรีมีนเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงว่ายังไงฮะ
เวลาที่หมดไฟในการทำงานเนี่ย

หรือว่าท้อแท้จะทิ้งหมดเลยนะคะ
แต่ว่าในตอนนี้เรียกว่าดวงกำลังดีมากนะคะ

ก็แสดงว่าไฟของเขามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ไฟในการทำงานนะไม่ใช่ไฟอย่างอื่น

มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันด้วย
ใช้พลังที่ได้มาช่วงนี้ให้ให้ดีต่อยอดไปให้ได้
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าทำงานอยู่ในบริษัท
มีโอกาสที่แบบว่าผู้ใหญ่จะเมตตา
เห็นในเรื่องของแบบว่าความสามารถของตัวคุณแล้ว

หรือว่าการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม
ไม่ได้แบบทำงานเหมือนเดิมโอ้ไม่มีหรอกค่ะ

ใช่ค่ะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

โอ้โหเป็นดวงที่มาเลยนะคะ

เพื่อที่จะเพิ่มความปังเข้าไปอีก
ใช่ค่ะขอแนะนำว่าให้ชาวราศรีมีนนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
นะเพราะว่าดาวพระหัสของเขาเนี่ยโดดเด่นมาก
ดาวพระรหัสจะหมายถึงในเรื่องของการศึกษา
เช่นการบริจาคทุนการศึกษาการบริจาคหนังสือก็ได้
แต่ว่าถ้าสมมติว่าบริจาคเป็นเงิน

เช่นห้าร้อยห้าสิบห้าบาทอย่างนี้จะดีมาก ลับนะคะ

งานจะได้รุ่งพุ่งแรงกันต่อไปด้วย

ไปแล้วนะจ๊ะใครที่ไม่ได้อยู่ในราศีมีนไม่เป็นไร
คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่จะมีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคก็ได้

ใช่ค่ะชาวราศีเมษเรียกว่าดวงการเงินเนี่ยดีมากนะคะ
มีโอกาสแบบรับทรัพย์รับจนแบบว่านิ้วเคล็ดเลยก็ว่าได้

เพราะว่าอย่างนี้ค่ะดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นกระดุมพระเนี่ยมาทับดวงชะตามาทับลัคนาของเขา
ก็หมายความว่าเขาจะมีโอกาสได้โชคลาภมีโอกาสในเรื่องของการทำเงินเข้ามา
ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้ลงทุนแบบระยะยาวก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดี

ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบลอย
ฟังหูไว้หูนะไม่ใช่อยู่ๆแล้วไปอัด ใส่เต็มที่เ จ็บกลับมาทีก็มานอนเลียแผล ค่ะ
รับโชคมันต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วย

ใช่ค่ะนะขอแนะนำว่าให้ชาวราศีเมษเนี่ยช่วงนี้ไปทำบุญสักนิดนึงนะคะ

แล้วก็ถ้าสมมุติจะให้ดีมากควรจะเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของพวกกะทิแล้วก็นม
เช่นพวกลอดช่องน้ำกะทิก็ได้กล้วยบวชชี
เหมาะ เลยนะคะ เอออ่าใช่ค่ะแต่แต่ว่าอย่าเยอะมากเดี๋ยวหลวงพ่อท่านความดันขึ้น
ช่วงนี้หน้าร้อนด้วยบางทีอาจจะเสียง่ายเพราะฉะนั้นก็ทำแบบสดใหม่ไป
พอหอมปากหอมคอถ้าเป็นผลไม้รสหวานได้ไหมคะ?

เอาที่สะดวกได้แล้วก็ที่ตัวเองมีกำลังนะคะ
เป็นเคล็ดลับดีสำหรับคนที่เกิดราศีเมษจะได้มีเกณฑ์รับทรัพ

ท่านก็จะลำบากนะคะต้องเอาไปปรุงอีกอะค่ะ
อธิษฐานได้เลย มีอีกมีอีก
สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเข้าเกณฑ์
ว่าจะมีเมตตามหานิยมหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ เป็นราศีอะไรคะ

ใช่ค่ะช่วงนี้ชาวราศีสิงศ์เนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โห
โอ้โฮมาแล้วโอ้โฮ
ก็คือเขาเรียกว่ามีเสน่ห์มากนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครเข้าไปอยู่ใกล้กับชาวราศีสิงศ์มีเกณฑ์

โอ้โห ช่วงนี้เขาเสน่ห์เขาแรงจริง
เขาเรียกว่าอยู่เฉยไม่ต้องทำอะไรนะ
แค่ยิ้มน้อยก็เดี๋ยวจะมีคนมารักแล้ว
เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้น แค่ใส่ แม่

ไม่น่าจะมีคน มาชอบ นะคะ ก็เห็นบอกว่ายิ้ม เบาๆสาวๆก็เข้าหา

ช่วงนี้แบบว่าแบบมีคนมารักคนเมตตานะคะ

มีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่แบบโปรไฟล์ดี
เป็นคนที่แบบว่ามีสตุ้งสตางค์กระเป๋าหนัก
เป็นคนมีอนาคตใช่ช่วงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยสำหรับชาวราศีสิงศ์
เป็นดวงใครดวงเขาเป็นจังหวะที่ดวงเขาจะนำพาใช่ไหมคะ
อย่างนี้มันต้องแบบทำบุญเสริมดวงอะไรเพื่อเพิ่มเสน่ห์อีกไหมคะ
ก็คือควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือพวกสัตว์จรจัด
สัตว์อาณาถานะคะเช่นในเรื่องของการให้อาหารพวกสุนัขที่มันจรจัด
หรือว่าในเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์ที่มันบาดเจ็บก็ได้ได้เช่นกันค่ะ ครับ
ผมแนะนำแบบนี้แล้วกันผมว่าเดี๋ยวนี้มันมีสถานที่ที่เขารับเลี้ยงดูพวกสุนัขจรจัดเยอะ

ลองไปเสิร์ชหากันดูไปบริจาคเงินหรือว่าเอาอาหารไปให้
เพราะว่าส่วนใหญ่สถานที่ที่เขารับสุนัขจรจัดไปเลี้ยงกันเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออาหาร กับยา ค่ะ

ถูกค่ะมันก็เป็นเรื่องที่นะทำได้ง่ายไม่ยากก็ช่วยทั้งสัตว์ด้วยแล้วก็เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราด้วย
แต่เห็นว่าราศีสิงศ์เนี่ยนะคะจะมีเพศตรงข้ามคอยอุปถัมภ์ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเกี่ยวข้องด้วยนะคะถ้าสมมติว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณทำงานก็ขอให้เข้าหาเพศตรงข้ามซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
สมมติว่าทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยเราจะไปขอความช่วยเหลือนะคะ
ก็ให้เราเล็งเลยว่าคนไหนที่เป็นเพศตรงข้ามอยู่ใกล้เราก็ให้เราเนี่ยเข้าไปไม่ใช่เข้าไปอ่อยนะคะ
กระแทรกกระแทรกกระแทรกเข้าไป คุยกับเขาดี ขอความช่วยเหลือเขา
ใช่หรือว่าถ้าสมมุติว่าจะหาผู้ใหญ่ให้หาผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้าม
สมมุติว่าเจ้านายเรามีสองคนมีผู้หญิงกับผู้ชายสมมุติดิฉันจะเข้าหาก็ให้เข้าหาผู้ชาย

มีคำถามอะไรอยากจะปรึกษาอะไรแล้วก็เลือกเพศตรงข้าม
คุยกับเขาดีไม่ใช่ว่าหวานเสน่ห์อะไรไปแบบนั้นนะ
เอาธรรมดาก็เพราะว่าดวงคุณส่งเสริมอยู่แล้วใช่ค่ะ
คุณชนะก็คงไม่ต้องทำวิธีไหนเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในราศีสิงศ์
ทำยังไงก็เหมือนเดิมนะคุณชนะ
ยังไงก็เหมือนเดิมยังไงปล่อยให้ดวงชะตาราศีของคุณมีวันดีคืนแล้วกัน

โอ้นี่เสียงกันเนี่ย ดูจากหน้า
เป็นเรื่องของการแซวกันหยอกกันแต่ว่าสามราศีที่หมอไก่บอกมา
ว่าจะเป็นราศีมีนราศีเมษหรือว่าราศีสิงศ์ดวงช่วงนี้ท่านแบบว่าดีมาก
ดีมากนะคะแต่คนที่ดวงดีที่สุดสำหรับวันนี้มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ

ด้านหน้าก็คือสมเด็จวัดระคังนะคะเป็นพิมพ์เกตบัวตูมปี สองพันห้า
ได้ยินว่ากรุพระ อ่าใช่
พอดีว่าคุณพ่อเขาชอบสะสมพัก รับมาจากคุณพ่อคุณพ่อก็ใจดีนะมาให้พวกเราเพื่อนนำมามอบ
กับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นสิ่งที่บูชามานาน

นี้ก็มอบด้วยความตั้งใจให้กับคุณผู้ชม
ที่ร่วมสนุกกับทางรายการส่งดวงเข้ามา
และผู้โชคดีประจำวันนี้ที่จะได้ดูดวงนั่นก็คือ
เกิดวันไหนบ้างเกิดวันเสาร์นะคะ

ถามเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องลูกด้วย

ดิฉันก็เลยผูกดวงดูลักษณะให้เขาเลย

ลักษณะของเขาเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีกันนะ
สมมุติว่าเวลาที่เขาจะไปอ่านพวกดวง
ตามนิตยสารหรือว่าอะไรพวกนี้ให้อ่านที่ราศีกัน

อย่างคุณผุศดีเกิดพฤษภาก็จริง

แล้วขณะนั้นดูแล้วไม่ได้มีอะไรดีขึ้น
นอกจากความสุขทางใจนะคะ

พื้นฐานเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันทำงานอยู่แล้ว
เรียกว่าเป็นคนบ้างานเลยก็ว่าได้
แต่ว่าในช่วงนี้การงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ
สามารถทำได้เรื่อยแต่ว่าจะเหนื่อย
เพราะว่าจะไปพึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้

เขาเป็นคนที่มีโชคลาภเข้ามาอยู่ตลอดเวลา

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในช่วงตอนนี้เลยนะคะ

ดวงการเงินค่อนข้างที่จะบางทีก็ติดติดขัดบ้าง

ทำให้ต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินมา อ๋อ

ก็ทำให้ช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรก็ต้องระวัง
แล้วก็พยายามที่จะต้องหาเงินให้เยอะไว้หน่อย

ค่ะเรื่องของโรคภัยมันมาเกี่ยวข้อง
อาจจะทำให้การทำมาหากินอะไรเรายากลำบาก

แต่น่าจะต้องมีทางออกเขาให้มีกำลังใจนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณบุษดีถามมาเรื่องของบุตร
อ่านะคะถ้าสมมติว่าจะถามเรื่องลูกว่า

ก็คือมีโอกาสที่จะได้ลูกสมใจ
แต่ว่าอาจจะต้องไปดูเกี่ยวกับเรื่องของพวก

หาหมอแนะนำไปหาหมอให้เขาตรวจร่างกาย

ใช่ค่ะก็คืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกเล็กน้อย
ไม่ได้บอกว่าเป็นอุปสรรคแก่การตั้งครรภ์แต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีลูกเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ลูกชาย
แต่ถ้าสมมุติว่าได้ลูกสาวจะเป็นลูกสาวแบบห้าวหน่อย
จะเหมือนผู้ชายจะเทไปกับผู้ชายเลย

ก็ถือว่าสำหรับใครที่รอคอยอยู่ว่าอยากจะมีบุตร

ไม่ได้ตรวจดวงชะตากันและยังได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่ไปด้วย
เดี๋ยวรอรับการติดต่อไปได้เลย